โค้งสุดท้ายการเมืองสหรัฐในช่วงเวลาไม่ถึง หนึ่ง เดือนนี้นะครับ
ทั้งนางฮิลลาลีคลินตันแล้วก็นายโดนัลด์ทรัมป์

โดยเฉพาะในทรัมป์นะครับที่ตกอยู่ในที่นั่งลำบาก
จากการถูกวิจารณ์ถึงคำพูดที่ไปดูถูกผู้หญิงเมื่อ สิบเอ็ด ปีก่อน
หลายคนบอกว่าเขากังวลจนทำให้จำวันเลือกตั้งผิดไปถึง ยี่สิบ วัน
ผู้เป็นสามีก็กลายเป็นจุดอ่อนให้กับภรรยา
จนทำให้นายบิลคลินตันต้องออกมาพูดเรื่องนี้ด้วยตัวเอง
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
การปราศัยรอบล่าสุดของนายโดนัลด์ทรัมป
ดูเหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดีจนกระทั่งประโยคนี้
เพราะเขาดันพูดวันเลือกตั้งผิดว่าเป็นวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน
จากวันเลือกตั้งจริงที่จะเกิดขึ้นในวันที่ แปด พฤศจิกายน
ไม่มีใครรู้ว่าอะไรดนใจให้เขาพูดวันสำคัญของเขา

แต่หลายคนก็กล่าวอย่างติดตลกว่า

จากมรสุมและข้อโจมตีต่าง
ที่กำลังถาโถมใส่ตัวเขาในตอนนี้

ด้านหน้าสำนักงานของพักรีพับริกัน
หลังจากที่คณะกรรมการของพักยังคงยืนยัน
ที่จะสนับสนุนในทรัมป์ต่อไป

ประกาศถอนการสนับสนุนในทรัมป์ไปแล้วก่อนหน้านี้

ให้พักยุติการสนับสนุนในทรัมป์ทันที

ต่อสิ่งที่ผู้ประท้วงมองว่า
เป็นอสุรกายที่พรรคสร้างขึ้นมา

ก็ประสัยวิจารณ์นายโดนัลดทรัมป์อย่างรุนแรงว่า
คนแบบในทรัมป์ไม่ควรเป็นประธานาธิบดี
และเขาอาจจะไม่ผ่านคุณสมบัติ
การเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อด้วยซ้ำ We really disagree. We find those comments disgusting. But we're still endorsing him. We still think he should be president. That doesn't make sense to me. กระแสโจมตีที่รุนแรงต่อนายทรัมป์ทำให้
นางฮิลลารีคลินตันดูเหมือนจะมีแต้มต่อ สอดคล้องกับผลสำรวจล่าสุดที่ชี้ว่าเธอมีคะแนนนำเหนือนายทรัมป์แต่อดีตก็ยังคงหลอกหลอนและเป็นจุดอ่อนที่ถูกใช้โจมตีเธอในหลายเรื่อง เช่นการใช้อีเมลส่วนตัวสมัยที่เธอเป็นรัฐมน
ประเทศ และอีกหนึ่งเรื่องในอดีตกับเรื่องอื้อฉาวทางเพศของนายบิลคลินตันสามีของเธอ ซึ่งล่าสุดนายบิลคลินตันได้กล่าวเพียงสั้นๆว่า
เขาเชื่อในคนอเมริกัน
การใช้จุดอ่อนของสามีในเรื่องอื้อเฉาทางเพศ
โจมตีภรรยายังเป็นสิ่งที่ฝ่ายตรงข้าม

แม้กระทั่งระหว่างการปราศัยของนายบารักโอบามา

ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน